ข่าวต่อไปนี้ต้องขออภัยคุณผู้ชมที่กำลังรับประทานอาหารเช้าอย่างอร่อย
คุณผู้ชมส่งมาบอกผมหน่อยว่าถ้าคุณผู้ชมอยู่คอนโดนี้จะทำอย่างไร
เพราะว่าคือคอนโดนี้เขากำลังจะมีการล้างถังพักน้ำที่อยู่ด้านบนเนอะ
ถังใหญ่เอาไว้ใช้น้ำอุปโภคบริโภค
แล้วไปเจอถุงใส่อุจจาระถุงใหญ่ใบหนึ่งอยู่ในถังใบนั้น
ที่สำคัญไม่รู้ว่าอยู่มานานเท่าไหร่แล้ว
คือคนในคอนโดนี้เขาร้องมาในเพจของไทยรัฐเอาภาพนี้ส่งมาให้เรา

ใช้คำว่าไม่ได้ขอร้องเรียนนะขอความช่วยเหลือค่ะ
คือถ้าเป็นเราเราโอ้โหแทบจะแทบจะอาเจียนคือแบบเฮ้ยเราต้องอาบน้ำ

ก็ไม่รู้ว่าน้ำนี้มันถูกส่งไปห้องไหนมากมายขนาดไหน
มันมีกี่ห้องที่ต้องใช้น้ำจากถังอันนี้นะฮะ
ประชาชนส่งเรื่องราวนี้ผ่านทางเพจเฟซบุ๊คของไทยรัฐบอกว่า
คอนโดแห่งหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรี
เราขออนุญาตไม่บอกชื่อแล้วกันนะนะครับ
เขาบอกว่าเขากำลังจะล้างถังพักน้ำกัน
ก็มีการประกาศนะอ้าวลูกบ้านครับ
เราจะล้างถังน้ำกันช่วงวันนี้วันนี้น้ำจะไม่ไหลนะครับอ่า

ไปเจอสิ่งที่มันไม่ควรจะอยู่ในถังอันนี้มันควรจะอยู่ที่บ่อเกลอะนะฮะ

คือมันมีถุงพลาสติกแล้วใส่อุจจาระไว้ข้างในแล้วก็ไปใส่เอาไว้ในถังอีกทีหนึ่ง
ก็เลยอยากให้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงหน่อยว่า

คนที่ร้องเรียนเขาบอกว่าทางนิติบุคคลบอกว่า

ก็เลยไม่รู้ว่าใครนำถุงเอาไปไว้ไว้แบบนี้นะฮะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เอาอุจจาระอันนี้ไปทิ้งแล้วนะครับ
ทีนี้ผู้ที่พักอาศัยในคอนโดนี้บอกว่า
เนี่ยไปเจอถุงสีน้ำตาลมันเป็นถุงอุจจาระอยู่ในถังพักน้ำ

ซึ่งถุงที่อยู่ในตึกเอเนี่ยจมลงไปแล้วนะ
มันมีอีกถุงหนึ่งตึกบีลอยอยู่
จากนั้นก็มีการรับแจ้งจากเจ้าหน้าที่บอกว่าอ้าวมีการเอาถุงออกไปแล้วนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้มีการนำไปแจ้งความหรือว่าลงบันทึกประจำวันเลย
ไปทิ้งเลยนะฮะทีนี้ลูกบ้านก็เกิดความสงสัยว่าเอาแล้วถุงนี้ไปอยู่ในถังพักน้ำได้อย่างไร
แล้วการที่เจ้าหน้าที่เนี่ยทิ้งถุงหรือเอามันคือเป็นการทิ้งหลักฐานเนอะทำให้ไม่สามารถพิสูจน์ได้เลยว่าใครเป็นคนทำนะฮะ
รวมถึงมีความกังวลใจว่าถุงอุจจาระนี้มันมีสารปนเปื้อนอย่างอื่นหรือเปล่า
ที่จะทำให้คนที่เอาน้ำนี้ไปกินไปใช้เนี่ยเป็นอันตราย เพราะว่าคนที่ใช้ตึกทั้งหมดนี้มีกว่า หนึ่งพัน คนนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็พบว่าน้ำเนี่ยเออมันมีกลิ่นนะ สีมันเปลี่ยนไปบ้าง คนก็ไม่ได้เอะใจว่ามันจะเป็นแบบนี้ครับ
ใครจะไปคิดล่ะคะว่ามันคือสิ่งนี้ที่อยู่ใน ถังพักน้ำข้างบน
ไม่มีใครคิดเลยว่าจะมีถุงอะไรแบบนี้ไปอยู่ในถังได้ที่สำคัญคือนานแค่ไหนแล้วก็ไม่ทราบ
แล้วเขาก็ใช้น้ำไปแล้วเยอะมากมาย
ที่ออกมาพูดวันนี้อยากให้คอนโดตรวจสอบว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้อย่างไร
ใครเป็นคนทำที่สำคัญทำไมถึงไม่มีกล้องวงจรปิดในจุดนี้
ไปฟังเสียงของผู้พักอาศัยกันหน่อยนะครับ
มีมันก็จะมีเคสของการแบบน้ำมีกลิ่นบ้างน้ำน้ำมีแบบเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองบ้าง
แต่มันไม่มีใครหรอกที่จะคาดคิดว่าสิ่งแบบนี้มันจะลงไปอยู่ในถัง
ทุกคนก็คิดว่าอาจจะมีแบบปลาปลามาซ่อมท่อหรือว่าเหมือนมีการแบบซ่อมท่อปกติ
เหมือนตามบ้านเรือนทั่วไปที่เวลาเปิดน้ำใหม่น้ำมันก็จะมีกลิ่นท่อหรือกลิ่นสนิมอะไรอย่างเงี้ย
มันก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะแต่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็นสิ่งแบบนี้เข้ามาอยู่ในถังพักน้ำเนอะ
คือทุกคนรู้ก็ไม่ว่าใครจะอยู่คอนโดไหนก็เชื่อว่าตอนนี้คือทุกคนก็ตกใจ

มันจะสามารถสืบสาวไปถึงคนที่ทำได้หรือเปล่า
ผู้พักอาศัยแจ้งกับทีมข่าวบอกว่าตอนนี้คอนโดเขาออกมาชี้แจงใหม่
แต่เรื่องที่เขาชี้แจงมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าถุงที่เห็นเนี่ยมันคือถุงทราย

ซึ่งทำให้ลูกบ้านตั้งคำถามว่าอ้าวถ้าเป็นถุงทรายจริงทำไมคุณถึงรีบทิ้งอะ
ทำไมคุณถึงไม่เอามาให้ลูกบ้านดูว่ามันเป็นทรายนะครับ
พร้อมฝากทางคอนโดให้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้โดยด่วนว่าจริงแล้วมันคืออะไรแล้วใครเป็นคนทำ
ภูทรรัฐนาธิเบศยืนยัน บอกว่านิติบุคคลได้นำถุงดังกล่าวไปมอบให้กับตำรวจแล้วนะครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบในถุงเป็นอุจจาระหรือไม่ขอตรวจสอบก่อน
เนื่องจากมีกลิ่นเหม็นมากและเป็นสิ่งปฏิกูลผสมกันอยู่
คาดว่าเรื่องนี้ต้องมีผู้ที่กระทำตั้งใจกระทำอย่างแน่นอน
และต้องมีความชำนาญในการเข้าออกพื้นที่
รู้ว่าจุดไหนมีกล้องไม่มีกล้องรู้มุมกล้องเป็นอย่างดี
เพราะแท้งนี้อยู่บนดาดฟ้า
ต้องปีนบันไดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งถึงจะเจอ
ถ้าเป็นคนภายนอกไม่น่าจะทราบ
ถ้าเป็นคนที่ไม่รู้พิกัดของถังไม่น่าจะทราบ
ตำรวจขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ใกล้เคียงอยู่เพื่อเร่งติดตามคนที่ทำ
มาสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีให้เร็วที่สุดนะฮะ

พักอาศัยกว่า ยี่สิบ คนในคอนโดนี้

ไปแจ้งความเอาผิดกับนิติบุคคลของคอนโด
แล้วก็บริษัทที่รับดูแลเรื่องทำความสะอาด

ฐานปล่อยให้มีบุคคลนำถุงอุจจาระไปทิ้งในถังเก็บน้ำ

ซึ่งหลังจากตรวจพบก็ไม่ได้มีการแจ้งให้ผู้พักอาศัยทราบนะ
ถามว่าเขารู้จากไหนรู้จากสื่อคุณนิติไม่ได้บอกเลย
เขาเลยไม่พอใจมากเพราะว่าถือว่าตั้งใจและจงใจปกปิดข้อมูล
ผู้พักอาศัยคนนึงเขาบอกนะคะว่าที่ต้องรวมตัวกันมาแจ้งความเนี่ย
เพราะไม่พอใจที่นิติบุคคลของคอนโดไม่แจ้งอะไรให้ลูกบ้านทราบเลย
หลังจากตรวจพบถุงอุจจาระในถังเก็บน้ำ
หลายคนเนี่ยคุณต้องยอมรับสภาพจิตใจพังนะคะย่ำแย่เลยนะคะ

มันรับไม่ได้จริงคือคุณเอาจริงมันจะกลายเป็นปัญหาสภาพจิตใจได้
ไม่กล้าใช้น้ำสีน้ำตาลหรือว่าไม่กล้าใช้น้ำสาธารณะข้างนอกที่ไหนอีกเลย

ถึงแม้ตึกซีกับดีไม่มีนะแต่ถ้าเป็นผมผมก็ไม่กล้าใช้
เอาจริงไม่อยากอยู่แล้วอะค่ะไม่กล้าอยู่เลยจริง
บอกว่าตั้งใจที่จะดำเนินคดีทางกฎหมายที่มีอยู่ให้ถึงที่สุด
จะดูแลชดเชยแล้วก็เยียวยาเรื่องที่เกิดขึ้นยังไง
เพราะว่าหลายคนได้รับผลกระทบทางความรู้สึกในด้านสุขภาพแล้วก็สภาพจิตใจอย่างเป็นอย่างมากค่ะ
ทีนี้โดยกลุ่มของผู้พักอาศัยในคอนโดเนี่ยนะฮะ

เรื่องราวแบบนี้มันเกิดได้ยังไง
เป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนบริษัทใหม่
เข้าไปดูแลความสะอาดถังน้ำหรือเปล่า
ทำให้บริษัทเก่าไม่พอใจหรือเปล่า

ติงทางนิติบุคคลสร้างความไม่พอใจ

จึงเกิดเป็นการกันแกล้งขึ้นมาหรือไม่

คือบริษัทเก่าอาจจะแกล้งบริษัทใหม่
นิติบุคคลนี่แหละเป็นคนแกล้งลูกบ้าน

จุดนี้ต้องเป็นคนที่รู้
เขาเรียกว่ารู้ผังของตึกเป็นอย่างดี

แล้วจะเจอถังตรงนั้นตรงนี้อะไรยังไง

แล้วทำไมถึงทำแบบนี้

นิติไม่ต้องใช้ห้องน้ำในคอนโดเวลาทำงานเหรอ?

ปกติแล้วนิติเขาใช้น้ำอย่างไร

คือคนที่อยู่จิตตกไปแล้ว
คือไม่กล้าใช้แล้วแล้วก็ไม่อยากอยู่แล้ว

แบบเอ๊ะถ้าเปิดมาแล้วสีมันไม่ขาวใสนี่
เครียดแล้วนะถูกต้องไม่กล้าอาบน้ำอย่างนี้เหรอ
แล้วถ้าคุณผู้ชมจำได้เมื่อหลายปีก่อนเคยมีข่าว
แล้วว่ามีคนไปพบศพในถังเก็บน้ำของ
ของที่อยู่อาศัยเหมือนกันอันนี้ก็ช็อกเหมือนกันนะ
แต่อันนี้ก็ช็อกไม่แพ้กันนะครับคุณผู้ชม